ดูเหมือนว่าจะยืดเยื้อเมื่อเงิน สามสิบ ล้านบาท

ตำรวจเองก็ทำงานอย่างหนักแล้วก็ทำงานต่อเนื่องด้วยเหมือนกัน

ในเรื่องของเงินรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้านบาท

ทีนี้ก็ไปแจ้งความเอาผิดกับแม่ค้าขายสลากเกินราคา
รวมทั้งครูปรีชาแจ้งความฐานแจ้งความเท็จด้วยค่ะ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความ
พร้อมกับนายจรูลวิมูลอดีตตำรวจที่ถูกรางวัลที่
สลากินแบ่งรัฐบาลมูลค่า สามสิบ ล้านบาท
นำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
เพื่อเอาผิดกับแม่ค้าขายสลากสองคนที่ตลาดเรสซิตี้
ซึ่งยอมรับผ่านรายการโทรทัศน์ว่า
ขายสลากให้กับครูปรีชาเกินราคาที่รัฐบาลกำหนด
นอกจากนี้ยังแจ้งความครูปรีชาในข้อหา
แจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ
กรณีที่ครูปรีชาไปแจ้งความว่า
ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้าใบศูนย์หายไป
โดยพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความแล้วก็สอบสวนทันที
รวมถึงขอให้ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของแม่ค้าสลาก

ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม
ที่ว่ามีการโทรศัพท์สั่งซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
เลขท้ายสองตัวตามที่เคยบอกไว้เนี่ยจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ
นายสิทธายังบอกอีกนะคะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อปรึกษากับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กรณีที่มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ว่าเป็นการทำผิดวินัยหรือไม่

ที่ เขาได้มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เมื่อวันที่สองพฤศจิกานะครับว่าทำสลากหายซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ
เนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
แล้วก็มีการไปให้ข่าวตั้งแต่ต้นเนี่ยว่าทางคุณลุงเนี่ยนะครับ
จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนซื้อยังไงอะไรนะครับซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ
แล้วก็ได้มีการมาออกให้สื่อหลายครั้งนะครับ
ซึ่งผมก็คิดว่า เรื่องนี้มีการพาไปที่ทางบ้านพักด้วยนะครับว่ามันเหมาะสมสมควรหรือเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมกับทางคุณลุงและครอบครัวเนี่ยจะเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ไปขอเข้าพบพบนะครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ
เพื่อที่จะขอให้ท่านนะครับลงมาสอบข้อเท็จจริงนะครับว่าเรื่องนี้
ถ้ามีการทำแบบนี้จริงเนี่ยมันมีความผิดวินัยหรือไม่นะครับ
แต่ว่าไม่รู้สุดท้ายแล้วใครจะได้ใช้เงินก้อนนี้
แล้วก็สอบพยานบุคคลต่างครับทั้งสองฝ่ายได้สี่ห้าวันแล้วล่ะ
แต่ก็ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
ยืนยันจะหาข้อมูลให้มากที่สุด
โดยร่วมกับตำรวจท้องที่พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยครับ

เพราะว่าท่านผู้ประชาการเองท่านภูมิกับเองก็
สั่งการให้ดำเนินการเก็บข้อมูลรายละเอียดครบถ้วน ทุก ทุกหน้านะครับ
ในส่วนว่าจะใช้เวลากี่วันอะไรอย่างนี้เรายังตอบไม่ได้
แต่ขอให้เราทำงานก่อนแล้วกันครับแต่ในส่วนนี้เก็บอะไรไปมาก
หรืออะไรเนี่ยขอเก็บไว้เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อน
เพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะนะครับแล้วก็ คือพูดจริงก็คือ
ทั้งสองฝ่ายเราก็ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
ส่วนความเคลื่อนไหวของครูปรีชานะคะผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถาม
โดยบอกเพียงว่าตอนนี้สบายดีทั้งใจและก็กาย
แต่ก็ไม่ขอพูดอะไรขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ